คุณผู้ชมครับช่วงสายของเมื่อวานเกิดเหตุการณ์คนร้ายบุกเข้าไปชิงทองนะครับ
ได้ทองไปน้ำหนักรวมสองร้อยบาททีเดียวครับ
นี่ฮะกระโดดเข้าไปแล้วนะฮะคนร้ายใส่หมวกกันน็อกสีแดง
เสื้อแขนยาวสีขาวนี่ฮะ พนักงานก็กลัวแล้วครับ
มีทั้งวิ่งหนีมีทั้งก้มอยู่ที่บริเวณเคาน์เตอร์นะ
ร้านทองเขาตั้งอยู่ปากทางเข้าออกของห้างเลยนะ
คนก็ค่อนข้างจะเยอะนะฮะคนร้ายเขามีปืนด้วยไงครับ
กระโดดข้ามไปทุบกระจกให้แตกแล้วก็กวาดทองไปห้าถาด
น้ำหนักรวมกันนี่โอ้โหสักสองร้อยบาททองคำได้นะฮะ
ลักษณะเป็นผู้ชายสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรสวมเสื้อแขนยาวสีขาว
ตามรูปเลยฮะรูปร่างไม่ผอมไม่อ้วนหุ่นกำลังพอดีพอดี
สะพายกระเป๋าข้างสีดำสวมหมวกกันน็อกครึ่งใบสีแดง
แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยนี่ฮะนะฮะลักษณะเหมือนเขาจะใส่วิกผม
คนร้ายคนนี้ไปดูราดเหลาสองครั้งด้วยกัน นะไปถามรบพอว่า
ร้านทองที่นี่เขาเปิดไปกี่โมงอะ เสมือนจะมาซื้ออะไรแบบนี้นะฮะ
รปภก็ตอบไปว่าโอ๊ยร้านทองก็เปิดปิดตามเวลาห้างนั่นแหละ
ต่อไปไม่ได้คิดอะไรนะฮะส่วนรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจก็ตามไป นะคันนี้ฮะชุดสืบสวนของสนโชคชัยประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เก็บหลักฐานก็ต้องมีลายนิ้วมือคนขับรวมทั้งเรื่องของเสื้อผ้าวิกผมรองเท้าของคนร้าย
นะเพื่อไปหาบ่อแสเพิ่มเติมนะทะเบียนรถเนี่ยพบว่าเจ้าของรถเป็นผู้หญิงนะครับ
ก็ไม่รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ชายที่ก่อเหตุหรือเปล่านะคนร้ายมีความชำนาญในการอำพรางตัวมาก
ไม่พบร่องรอยลายนิ้วมือด้วยนะฮะสำหรับทองเนี่ย
น้ำหนักรวมแล้วจริงแล้วสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
มูลค่าก็ประมาณสักหกล้านห้าแสนบาทนะครับ พลตำรวจตรีธีรพงษ์วงศ์รัฐพิทักษ์ผู้บังคับการ
ตำรวจนครบานสี่ก็เดินทางไปร่วมประชุมกับทีมสืบสวนของสนโชคชัยก็บอกว่า
ตอนนี้สอบพยานไปแล้วเก้าปากนะฮะลักษณะผมยาวของคนร้ายที่ปรากฏเนี่ย
นะฮะไม่รู้เลยว่าเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงเพราะว่าใส่เสื้อตัวใหญ่แล้วก็อำพรางอยู่นะฮะ
ก็ต้องมีการ รวบรวมหลักฐานก่อนนะฮะแล้วก็เอาข้อมูลของคนร้ายย้อนหลัง
มาตรวจสอบทั้งในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดว่า
มีบุคคลต้องสงสัยแบบนี้หรือเปล่าในเบื้องต้นเนี่ยมีประมาณสักสิบรายได้
ที่สำคัญต้องทำแผนประทุศกรรมในคดีจุลกรรม
ที่มีการไปแต่งหญิงแล้วไปชิงทองเนี่ย
ย้อนหลังไปเอาของปีหกสองเนี่ยที่บิ๊กซีพระรามสี่เนี่ย
กลับมาตรวจสอบย้อนหลังด้วยนะครับว่าเป็นคนร้ายคนเดียวกัน
กับที่ก่อเหตุครั้งนี้หรือเปล่านะครับ